คุณผู้ชมคะส่วนเหตุการณ์นี้มันเป็นเหตุการณ์ที่โหดเยี่ยมมากนะคะ
ฆ่ายกครัวสามศพค่ะ
พ่อแม่ลูก
ลูกเนี่ยเด็กผู้ชายอายุแค่ห้าขวบเองนะพี่อุ๋ย
แล้วยิงเนี่ยโอ้โหยิงหลายนัดมากนะ
ตัวพ่อที่โดนยิงเนี่ยโดนไปสิบนัด

ลูกชายที่วัยห้าขวบโดนไปเจ็ดนัด

ดูสิคะยิงหลายนัดขนาดนี้ปมเหตุมันเกิดจากอะไร
คนร้ายก่อเหตุเสร็จก็หลบอยู่ในบ้านนะ

เจ้าหน้าที่ก็พยายามจะเจรจาให้ออกมาสุดท้ายก็รวบตัวออกมาได้
เดี๋ยวไปดูจังหวะที่รวบตัวคนร้ายออกมาค่ะตำรวจสพคูคศนะคะ
พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่นำตัวคนร้ายออกมา

มือปืนที่ฆ่ายกครัวสามศพ

เด็กห้าขวบมันยังยิง

เราส่งคุณนัทวินทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปตามข่าวนี้

เราไปที่จุดเกิดเหตุนะคะก็จะมีเป็นร้านอาหารแล้วก็เป็นบ้านอยู่ติดกัน
ทีมข่าวของเราได้คุยกับนางสุรีลักษณ์ศรีครามอายุห้าสิบแปดปี
เป็นแม่ของผู้ตายค่ะก็คือเป็นแม่ของนางกรวิพาเป็นแม่ของฝ่ายหญิง

คุณแม่บอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยนะผู้ตายทั้งสามคนพ่อแม่ลูกเนี่ยเขาไปตลาด
ไปซื้อวัตถุดิบเข้าร้าน ลูกสาวแม่นางกรวิภาโทรมาบอกว่าเดี๋ยวเพื่อนจะมาบ้านนะแม่
ถ้าเขาจะกินอะไรก็ให้กินไปนะแม่
สักพักหนึ่งค่ะคนร้ายมามายังไงนั่งแท็กซี่มาคุณผู้ชม
นั่งแท็กซี่มามาถึงหน้าบ้าน คนร้ายลงแท็กซี่อุ้มสุนัขมาด้วยตัวหนึ่ง
เป็นสุนัขตัวเล็กสีขาวแล้วก็เดินมาสวัสดีแม่นะ
แม่บอกว่าแม่ยังให้พรในคนร้ายคนนี้ไปเลยอะ
บุญรักษานะลูก บุญรักษานะลูก
แล้วคนร้ายคนนี้หันมายิ้มให้แม่แล้วเดินไปรอลูกสาวแม่ที่บ้าน

ระหว่างนั้นค่ะลูกสาวแม่ลูกเขยและหลานชายกลับมาพอดี
เอารถมาจอดตรงบ้านแม่นะคะ
ตัวลูกเขยค่ะก็คือนายสารวุฒิหรือในเบล
กลับไปบ้านพร้อมกับหลานชายก็คือน้องปืนวัยห้าขวบ
นี่คือในเบลนะคะนายสารวุฒิหรือในเบล

ตัวนางกรวิพาอยู่ที่ร้านอาหารที่อยู่ติดกับบ้าน

ลูกเขยกลับเข้าบ้านไปพร้อมกับหลานได้ยินเสียงปืนเลยนะคะ

วิ่งออกมาแล้วบอกว่าพ่อโดนยิงแต่น้อง
วิ่งกลับเข้าไปในบ้านค่ะ
ลูกสาวฉันก็เอาของลงที่บ้าน

ลูกชายมันมันก็มาบ้านก็ขึ้นบ้าน
ไปสักไม่เกินห้านาทีสิบนาที
ทีหรอกฉันก็ได้ยินเสียงปืนดัง
ปั้งปั้งสองที
ก็ต่อก็ดังอีกปั้งปั้งปั้งปั้งปั้ง

ลูกสาวว่าชอบมาแล้วก็เล่นปืนกัน

ลูกสาวมันยืนหน้าบ้านแล้วก็หลานด้วย

ฉันต่อหน้าต่อตาเลย หญิง

คุณผู้ชมมันเป็นเรื่องที่

ลูกเนี่ยค่ะขึ้นรถต้องส่งไปชนะ
สูตรครับญาติญาติก็เรียกชื่อ
แล้วก็บอกให้ไปดีนะนี่นะคะ
ตอนนำร่างออกมา แล้วน้องปืน

โอ้โหแก้วตาดวงใจของคุณยาย
คุณยายให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวของเรา

โอ้โหยแก้วตาดวงใจของคุณยายคุณยายให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวของเรา

นางสุรีรักษ์ซึ่งเป็นคุณยายของน้องปืนนะคะ
แล้วเป็นคุณแม่ของตัวนางกรวิพาเนี่ยบอกว่าก็เหมือนกับมีรางสังหรณ์เหมือนกัน

เอาเฟรนด์ไฟล์ทอดใส่จานมาให้ยายกิน
แล้วอยู่ดีเด็กห้าขวบพูดขึ้นมาว่า
ยายเราไม่ติดหนี้บุญคุณอะไรกันแล้วนะ
เด็กห้าขวบอะพี่อุ๋ยพูดแบบนี้กับยาย

พอวันรุ่งขึ้นหลานโดนยิงตายอะค่ะ
คุณผู้ชมคะเดี๋ยวมาไล่เรียงพฤติการของคนร้ายที่ก่อเหตุกันหน่อย
จุดที่ยิงจุดแรกคนที่โดนยิงคนแรก คือนายสารวุฒิหรือในเบลนะคะ
ที่ห้องนอนค่ะคือโดนยิงที่หน้าอกสิบนัด
จากนั้นน้องปืนเด็กชายวัยห้าขวบ ก็คือพบร่างน้องอยู่ที่ประตูบ้านนะคะ
กระสุนมันเข้าหน้าอกหมดเลยนะคือตั้งใจยิงเข้าอกอะ
ถูกยิงด้วยปืนที่คนร้ายเตรียมมาครับ
ส่วนนางกรวิพาค่ะโดนยิงอยู่ที่ชานหน้าบ้านห้านัด
เข้าอกสามนัดท้ายทอยนัดหนึ่งสะโพกนัดหนึ่ง
ปืนที่ยิงนางกรวิพาเป็นปืนของนายสารวุฒิหรือในเบล

คือเหมือนกับสะสมปืนด้วย
ชอบปืนชอบไปยิงปืนที่สนามยิงปืน
คนร้ายมันเลยเอาปืนของเนี่ยนายสลาวุฒิอะครับ

ทีมข่าวของเราได้คุยกับลุงของผู้ตายด้วยค่ะ

คุณลุงเล่าให้ฟังว่าตอนเกิดเหตุลุงอยู่กรุงเทพ
แล้วก็วีดีโอคอลมาหาเบล
วีดีโอคอลมาหานายสารวุฒิอะ

แต่กลายเป็นว่าคุยไปคุยมาได้ยินเสียงปืนดังขึ้นสามนัด

ตัดไป สักพัก โทรกลับมาค่ะ โทรกลับไปอีกรอบหนึ่ง
แล้วคนรับสายก็คือคนร้ายรับสายพี่อุ๋ย
คนร้ายรับสายลุงพิชัยถามเลยว่าใครรับสายอะ
ปลายสายบอกว่าผมแก่ครับ ชื่อเล่นชื่อแก่
ลุงถามว่าแก่ไหนแก่ชายคลองหรือเปล่า
คนร้ายตอบว่าใช่ ลุงถามอีกว่าเมื่อกี้ที่ได้ยิน
เสียงปืนใช่ไหมคนร้ายยอมรับนะคะว่าใช่ อ่า
ลุงเลยยิ่งต้องถามว่าใครยิงยิงอะไร
คนร้ายอ้างว่าเบลยิงเล่นครับเบลคือนายสารวุฒิคือผู้ตายอะ
บอกยิงปืนเล่น อ้างว่าเบลยิงเล่นครับ
คือด้วยความที่นายสารวุฒิหรือเบลเนี่ยเขาชอบยิงปืนที่สนามเขาเก็บปืน
มีปืนอยู่อะไรอย่างเงี้เลยอ้างว่าเบลยิงเล่นครับ
ลุงเลยบอกงั้นขอคุยกับเบลได้ไหมล่ะลุงโทรมาหาเบลเมื่อกี้จะยืมเงิน
คนร้ายบอกว่าไงรู้ไหมคุณผู้ชมเบลตายแล้ว
ผมยิงเบลเอง แล้วคนร้ายวางสายไปค่ะ โอ้โห
ลุงพิชัยบอกโอ้โหตกใจมากโทรกลับไปอีก
คนร้ายมันรับสายอีกนะ รับสายอีกนะคะ ครับ
แล้วคนร้ายบอกกับลุงพิชัยว่า ตอนนี้ผมยิงหมดทุกคนแล้วครับ
รวมทั้งลูกเมียมันด้วย ลุงพิชัยช็อกเลยแล้วถามว่า โอ้โห
เรื่องอะไรเนี่ยเรื่องอะไรไปยิงเขาทำไมเนี่ย
คนร้ายตอบกลับมาแค่ว่าผมใช้ปืนเบลยิงเบลตาย
แล้วมันก็กดวาง วางเสร็จผมก็โทรกลับมาอีก ประมาณสักเว้นระยะสักกี่นาทีวะ
ป๊บนึงดิ ผมโทรกลับมามันก็รับอีก มันบอกว่า
มึงไปยิงมันเรื่องอะไรผมแค้นมัน ลุงพิชัยบอกว่า
แล้วตอนที่คุยกับคนร้ายเนี่ยนะเสียงมันไม่สลดอะไร
แถมยังบอกด้วยว่าถ้าตำรวจไม่มาจับเดี๋ยวจะยิงตัวตายหนีความผิด
ด้านพ่อของนายสารวุฒิหรือในเบลผู้ตายนะคะในชิดเทียมรักก็บอกว่า
ลูกชายกับคนร้ายเป็นเพื่อนกันค่ะคุณผู้ชมเป็นเพื่อนกันมานานแล้วด้วย

พ่อบอกว่าถ้ายิงลูกพ่อคนเดียวอะ
ก็โกรธนะแต่คงไม่โกรธขนาดนี้

เด็กผู้ชายอายุแค่ห้าขวบอะ

ไปยิงเขาแบบเจ็ดนัดกลางอกแบบนั้นน่ะ

ผมก็โกรธนะแต่ก็ไม่ได้โกรธเยอะขนาดนี้

เป็นพี่พี่รับได้ไหมล่ะ ยกครัวแบบนี้

ทีมข่าวของเราก็ไปที่สพคูคศนะคะ
ตำรวจก็สอบปากคำคนร้าย
ตำรวจบอกว่าคนร้ายไม่สลดเลยจริงค่ะ
เหมือนเตรียมตัวเตรียมการมาเพื่อก่อเหตุอยู่แล้ว
คนร้ายพูดแค่ว่าเสียใจที่ยิงเด็ก

แต่ตำรวจก็บอกนะว่าดูเหมือนเขาไม่สลดอะ
พอนำตัวคนร้ายออกมาจากห้องสืบสวนสอบสวนเนี่ยนะคะ
เขาก็บอกว่าที่ทำไปก็เพราะว่านายสารวุฒิหรือในเบลเนี่ย
เอายาไปโยนไว้ใต้ถุนบ้าน
ทำให้แม่เขาต้องติดคุก

ตอนแรกตั้งใจจะยิงแค่นายสารวุฒิ
แต่ตกใจ เลยต้องยิงทั้งบ้านเลย
รวมถึงน้องปืนวัยห้าขวบด้วย
บอกว่าตอนนี้สำนึกผิดค่ะ ทำไมต้องยิงทั้งเมียทั้งลูกด้วยครับทำไม ก็ยิงแค่
เบลคนเดียวตอนแรกครับ ครับ แล้วทำไมต้องยิงเด็กแล้วก็ยิงเมียเขาด้วยคะ ก็ช่วงตกใจขาดสติครับ อยากจะขอโทษอะไรกับทางญาติของผู้เสียชีวิตบ้างไหม อยากจะขอโทษครับเหมือนกันครับ อยากพูดอะไรบ้าง อยากขอ
ของผู้เสียชีวิตทั้งสามศพนะคะ
พอชนะสูตรเสร็จก็จะนำร่างไปประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดหนองใหญ่
ทีมข่าวของเราบอกว่า
สุนัขของคนร้ายอะค่ะ ภรรยาของคนร้ายรับกลับบ้านไปตัวนี้ค่ะคือสุนัขน่ารักมาก

คุณยายของน้องปืนบอกว่าตอนที่คนร้ายไปถึงจะไปก่อเหตุนั่งแท็กซี่ไป
อุ้มสุนัขไปด้วยตัวหนึ่งสีขาวน่ารักเลย

หมาไปด้วยไปก่อเหตุยิงยกครัว
หมาตัวเล็กไปด้วย นี่นะคะ
คือหมามันก็คงไม่รู้เรื่องอะไรหรอก

โหเนี่ยหมามาด้วยอะ แต่มายิงเขาตายสามศพยกครัวเลย ทุกผู้ชม